เพราะว่ามันเกิดเหตุระทึกขึ้นในรถยนต์
ครูท่านหนึ่งขึ้นรถจะออกจากบ้านไปนู่นไปนี่

มาแล้วเสียงขู่ฟ่อมาแล้ว
คิดว่างานนี้ต้องเป็นงูแน่เลยค่ะ
ก็เลยรีบลงจากรถเรียกพี่กู้ภัยมาช่วย
พี่กูภัยก็ไม่รอช้ามาพร้อมอุปกรณ์ครบมือ
มาถึงก็งัดแงะใต้ฝากระโปรงรถเก่ง
ทะเบียนกไก่ขไข่เก้าหนึ่งสามเก้าคันนี้
ปรากฏว่าตรวจสอบดูแล้วดูไปดูมาอ้าว
ที่ได้ยินเสียงหรือที่คาดเดาไม่ใช่แล้วนี่

มันเป็นเสียงแบบขู่ฟ่อนิดนึง

ตอนจับออกมาแล้วมันเป็นเป็นลูกแมวล่ะคะ อ้าว ตอนแรกคิดว่างู

หัวมัน อาจจะเป็น แมวตัวมันอาจจะเป็นงูก็ได้อุ๊ยออกมาแล้ว
หคุณจินตนาการล้ำเลิศมากเห็นไหม ตัวอะไร

มันก็เลยเป็นเฟเฟ
เป็นไปได้เพราะมันอยู่ในพื้นที่คับแคบใช่ไหม

ดูสิเขาออกมาแล้วตัวกระจิ้วเดียวนะคะ

เป็นตัวผู้สีขาวอายุประมาณสักสองเดือน

งานนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยคิดว่าเออมันคงซุกซนแหละ
วิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาไปมุดไปซุกอยู่ใต้ท้องรถ

แต่ก็ท้ายที่สุดก็ออกมาได้อย่างปลอดภัยนะ
คุณครูเจ้าของรถคือคุณครูเยาวนิดทัพทิมทงชัย
เป็นคุณครูโรงเรียนศรีสงครามวิทยาจังหวัดเลยนะ

จะสตาร์ทรถเตรียมตัวออกแล้ว
แต่โชคดีที่เหมือนรู้สึกว่าสายพานกับพัดลมหม้อน้ำเนี่ย
มันไปตีแมวมันไปโดนแมวมันก็ผิดปกติ

ก็เลยออกมาแล้วก็เรียกพี่กู้ภัยมาช่วยชีวิตเจ้าแมวน้อยนี้ได้ทัน

สงสารมันน่ะตั้งชื่อให้มันได้ไหม

มันเป็นแมวแต่ให้ชื่อว่าชื่องู